ไปคุณชนะ บอกเลยว่าตั้งใจดูนะ โอเค
ถ้าโอเคแล้วดิฉันจะพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรคุณผู้ชมก็ต้องตั้งใจฟังตั้งใจดูตั้งใจจำ
เพราะชาวบ้านที่นี่เขาร่วมแรงร่วมใจลงแขกเพื่อทำสิ่งสิ่งนี้ค่ะ
มาค่ะคุณค่ะเมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
นี่ค่ะที่วัดสนุนรัตนารามอยู่ที่ตำบลระหารอำเภอบึงสามัคคีจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
เขามีการจัดพิธีทำบุญทอดผ้าป่าดอกไม้แล้วก็ลงแขกปลูกดอกไม้ที่เรียกกันว่าปลูกนาบุญ
ที่เขาจะนำต้นกล้าย่าค่ะและดอกไม้เนี่ยมาปลูกในพื้นที่ว่างเพื่อให้เกิดความสวยงามรับปีใหม่นั่นเอง เยี่ยมเลย
โดยปกตินะคะเขาจะทำการลงแขกปลูกข้าวถวายแล้วก็ขอพรกับพระแม่โพศพใช่ไหม
เพื่อให้ผลผลิตของข้าวนั้นรุ่งเรืองเจริญเติบโตได้ดีทำมาหากินดีนะคะ
แล้วก็ทำให้ชาวบ้านสามารถปลูกข้าวได้ผลผลิตมากๆแต่ช่วงนี้เริ่มเข้าใกล้ปีใหม่ขึ้นทุกทีแล้ว
ก็เลยเปลี่ยนจากการปลูกข้าวมาเป็นการปลูกดอกไม้แทน
เพื่อให้สถานที่ภายในวัดเนี่ยค่ะมีความสวยงามเพื่อจะได้เป็นจุดท่องเที่ยวสำหรับคนในพื้นที่และนักท่องเที่ยวในช่วงวันปีใหม่วันหยุดนะคะ
นี่ค่ะก็ทางพระมหาอภิชาติเจ้าอาวาสวัดทุ่งสนุนรัตนารามเนี่ยนะคะ
ท่านก็บอกว่า ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวที่มาที่นี่หรือใครที่แวะเวียนมากราบไหว้ขอพรในช่วงปีใหม่เนี่ย
จากว่าจะได้เห็นความสวยงามของหมู่มวลดอกไม้แล้วนะคะ
ยังสามารถอิ่มอร่อยกับแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อนสูตรของคนในหมู่บ้าน

มีให้บริการในช่วงเย็นค่ะคุณ
โอ้โหบอกเลยอิ่มอกอิ่มใจเอ๊ะภาพนี้คุ้นไหมคะ

อุ้ยก็เห็นตั้งแต่ต้นรายการแล้วไง

คุณผู้ชมค่ะใครที่ตั้งใจดู
คุณมีสิทธิ์ลุ้นรับแน่นอนกับบิ๊กโบนัสวันนี้

ร่วมกิจกรรมกันในเฟซบุ๊คตลอดข่าวกันด้วยนะคะ

เดี๋ยวนะบิ๊กโบนัสวันนี้เราสามสิบสองคะแนนนะ
ถ้าใครตอบถูกก็คือรับรองว่าคุณขึ้นอันดับหนึ่งแน่นอน

ยังไม่ได้แอดเราเป็นเพื่อนกันหรือไม่รู้จะตอบตรงไหน

วันนี้เป็นผู้โชคดีได้รับคะแนนบิ๊กโบนัสแน่นอน

ใช่ค่ะ

ถ้าวิว สวย บรรยากาศดีแล้วแถม มีแจ่วฮ้อนด้วย บรรยากาศดี ค่ะ อืม